ติดนะครับภารกิจการทวงแชมป์โลกกลับมาของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเพิ่งจะกลับมาหลังจากที่เสียเข็มขัดแต่เสี่ยหุยคุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์ผู้จัดการก็มั่นใจว่าจะทวงเข็มขัดกลับมาได้ถ้ามีโอกาสภายในหกเดือนนี้ครับ
การเดินทางกลับมาของศรีสะเกษก็ยังมีแฟนๆนะครับไปให้การต้อนรับเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงบ่ายๆโดยเสี่ยหุยคุณสุรชาตินะครับ ผู้จัดการของศรีสะเกษเจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นก็ยอมรับกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าขอโทษเขาผิดเองนะครับแต่เพียงผู้เดียวที่วางแผนให้ศรีสะเกษนั้นซ้อมเป็นมวยขวาตลอด
ต้นจากการถนัดซ้ายเป็นหลักแต่ว่าทำได้ไม่ดีครับ
เพราะว่าซ้อมแต่หมัดขวามาตลอดทำให้แพ้ไป
หุยก็ยังได้พูดถึงการรีแมชกับเอสตราด้าว่ามีโอกาสสูงมาก
จบการแข่งขันว่าคู่นี้รีแมชแน่นอนมีภาคสามแน่นอนนะครับ
แล้วก็จะเกิดขึ้นภายในอีกหกเดือนข้างหน้าแต่ว่ามันไม่ใช่ไฟล์บังคับไงครับ
นั่นคือกฎที่ดูแล้วเนี่ยเอสตาด้าจะหนีหรือเปล่า
แต่ว่าเอสตาด้าเขาบอกว่าเขาจะชกกับศรีสะเกด
เดี๋ยวเราพูดถึงรายละเอียดในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ความผิดพลาดที่ ผมต้องขอ ขอขอโทษนะครับพี่น้องแฟนมวยแล้วก็ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
เราก็ให้โอกาสเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันเราชนะเขาหนึ่งครั้ง
และครั้งนี้เราแพ้เขาครั้งหนึ่งซึ่งเป็นการชกที่สูสีนะครับคะแนนออกมา
และหลังจากนั้นน่ะ ศรีสะเกษบอกว่าถ้าให้โอกาสผมเป็นครั้งที่สาม
แชมป์นั้นกลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้งนะครับ เสี่ยหุยยังพูดถึงเรื่องของการให้ศรีสะเกษขี่คอด้วยนะครับ
หลังจากที่ จบยกสิบสองก็ให้ขี่คอเพื่อรอฟังผลคะแนน
บอกว่าต้องการสร้างความมั่นใจนะครับว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ยอมให้ศรีสะเกดในขี่คอนะครับตั้งแต่รู้จักกันมา
แล้วก็เอาศรีสะเกดมาปั้นอยู่ในค่ายนักคอหลวงโปรโมชั่น
เพราะเห็นถึงการทุ่มเทของเจ้าแหลมสุดตัวจริง
ศรีสะเกดเองกลับมานะครับหลังจากนี้โปรแกรมก็คือจะพักผ่อนที่บ้านของภรรยาคือน้องจ๊ะจ๋า
นี่ครับช็อตเด็ดครับก็คือไม่ลืมครับถึงแม้จะไม่สมหวังในคราวนี้ไม่มีเข็มขัดแชมป์โลกกลับมา
แต่ไม่ลืมจะซื้อของมาฝากภรรยาน้ำหอมนะครับที่น้องจ๊ะจ๋าชอบนะครับก็นำมาฝากด้วย
ก็เดี๋ยวจะไปพักอยู่ที่ชุมพรนะครับเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน
ก็งดโปรแกรมเรื่องของการฮานีมูลนะครับที่เชียงใหม่เอาไว้
เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะกลับมาเข้าแคมป์ในการฝึกซ้อมต่อครับ
น้องจ้าจ๋าก็บอกนะครับว่าเธอพร้อมจะเป็นกำลังใจให้กับศรีสะเกด
กำลังใจอุ่นหนาฝาข้างครับถ้ามีโอกาสเชื่อว่าเจ้าแหลม
จะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าครับ
ได้เข็มขัดกลับไปที่เม็กซิโกก็กลับไปเหมือนฮีโร่ครับ
เหมือนกับที่เราได้แชมป์กลับมาจากโรมันกอนซาเลสบรรยากาศมันก็คล้ายกัน
สื่อมวลชนไปรอต้อนรับเป็นอย่างมากแล้วเอสตราด้าก็ตอบคำถามกับสื่อนะครับ
บอกว่าอนาคตเนี่ยเขาอยากจะล้มแชมป์สถาบันอื่นก่อนก็แน่นอนครับ
หลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าเขาได้แชมป์กลับมาได้เข็มขัดสองเส้น
เขาถึงจะเปิดโอกาสให้กับศรีสะเกดได้แก้มืออีกครั้งหนึ่ง
แต่เขาบอกแล้วนะครับว่ายังไงได้ต่อยเขาแน่
เพราะว่าศรีสะเกดเคยให้โอกาสเขามาแล้วครั้งหนึ่ง
ดังนั้นนะครับก็ควรจะมีโอกาสในการที่ได้ต่อยกันภาคสาม
แต่ที่แน่ครับค่าตัวของเอสตาด้าขึ้นมาเป็นร้อย
ดังนั้นการเจอกับศรีสะเกดเอสตาด้ารู้ดีว่าเขาจะได้ค่าตัวเยอะที่สุด
ถ้าเทียบเท่ากับการต่อยกับนักมวยคนอื่นครับ